เลพิโรธคุณคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร

ทำให้เรือประมงของชาวบ้านเกาะลิบง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหลังเขา
ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังนะครับ
ซึ่งทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยบอกแบบนี้ครับ
ตรงอันนี้นะฮะคลื่นมันมาแรง

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเกิดขึ้นลมแรงมาหลายวันแล้ว

เขานำเรือมาจอดเทียบท่าเพื่อหลบคลื่นแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหช่วงเช้าเนี่ยเกิดลมพายุคลื่นสูงมาก
เรือของชาวบ้านจมหายไปทั้งสี่ลำเลยนะครับ

เพราะว่าเรือเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบอาชีพ
เสียเรือไปก็เหมือนแทบจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับ

ว่าที่จังหวัดตรังมีบ้านเรือนของชาวบ้าน

ยังถูกคลื่นซัดเสียหายไปกว่าอีกสิบหลังคาเรือนด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่ดูต่อเนื่องกันเลยไหมคะ
เรื่องของคลื่นแรงเนี่ยมันก็ซัดมานะ
ทะเลพิโรธถาโถมซัดที่ชายหาดพัทยา
จนทำให้อะไรทุ่นกั้นเขตว่ายน้ำ

หุ้นพวกนี้มันโต้คลื่นได้เป็นอย่างดีนะ
แต่แสดงว่าเมื่อคืนคลื่นซัดจนมันขาดเชือกขาดอะไรหมดเลยนะฮะ
คุณคิดดูสิฝนตกสามชั่วโมงกว่า
แล้วคลื่นมันก็ซัดมาแรงสูงกว่าสองเมตรด้วย
โป๊ะทุ่นตรงชายหาดพัทยาหาดจอมเทียนหาดวงอมาตนาเกลือเนี่ย
ซัดแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ทุ่นนะ
เรือสปีดโบ๊ทค่ะจอดท่อสมออยู่ก็ถูกคลื่นซัดมาเกยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประกาศห้ามเดินเรือห้ามลงเล่นน้ำนะ
นี่เมื่อคืนนะฮะคืบหน้าล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา

ก็ผู้ประกอบการเรือก็เร่งกู้ซากเพื่อนำขึ้นฝั่งนะครับ
แล้วก็จากการสำรวจยังมีเรือยอดขนาดเล็กด้วยนะคุณนะ
ถูกคลื่นซัดเข้ามาชนกับอาคารริมทะเล
ผู้ประกอบการรายหนึ่งบอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุกลางคืนนะคุณนะ
พยายามที่จะออกจากบ้านขับรถรีบมาเก็บเรือแต่ไม่ทันการนะครับ
ขณะที่นายกเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่าได้สั่งการให้เร่งกู้เรือ
แต่อุปสรรคคือช่วงนี้น้ำทะเลมันลงคุณ

ถูกคลื่นซัดมาเกยหาดอีกสามลำ

ในการเร่งทำความสะอาดชายหาดให้เร็วที่สุด
เพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันหยุดยาวแบบนี้คุณ
แต่อย่างไรก็ตามต้องมีการติดตามเรื่องของ

มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
กลัวว่าไอ้ชายหาดพัทยาที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะเนี่ย ค่ะ
คลื่นมันจะแรงดังนั้นต้องติดตามนะสภาพอากาศ
ว่ามันจะทำให้คลื่นแรงหรือเปล่าลงเล่นน้ำได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เออแต่ว่าโอ้โหคุณ ฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ